ตำรวจนำตัวลูกชายวัยยี่สิบหกปี
ที่ก่อเหตุเอามีดแทงคอพ่อจนเสียชีวิต
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวอ้างว่าถูกพ่อถีบก่อนนะคะ
ก็เลยโมโหความมีดไปปาดคอจนเสียชีวิต

ไม่ได้มีเจตนาตั้งใจจะแค่ป้องกันตัว
ตำรวจสพทหลางควบคุมตัวค่ะ
นายอานนท์คำมโนคำมโนชาติอายุยี่สิบ
นำออกจากห้องคุมขังไปที่บ้าน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คำมโนชาติอายุห้าสิบเอ็ดผู้เป็นพ่อ

มีแผลถูกแทงที่คอเป็นแผลชะกันเวอะหวะเลยค่ะ
แล้วก็มีแผลที่ใบหน้าเลือดไหลท่วมตัว
ในบ้านในพื้นที่อำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
ญาติญาติของผู้ต้องหามายืนดูอยู่ห่างนะคะ

ผู้ต้องหานั่งดื่มน้ำกระท่อม

พ่อก็เหมือนกับใช้เท้าซ้าย
ถีบหน้านายอานนท์นายอานนท์หงายท้อง
อานนท์ความมีดที่อยู่ใกล้อ้างว่าป้องกันตัว
แล้วก็บอกว่าพ่อมาแย่งมีดเลยสู้กัน
พอล้มแล้วแบบมีดแย่งกันไปแย่งกันมา
มันเลยปาดเข้าคอพ่อพ่อเสียชีวิตเลย
หลังก่อเหตุนำมีดไปล้างในห้องน้ำ

กับน้องสาวกลับมาบ้านก็เลยเล่าให้แม่ฟัง
น้องสาววิ่งไปบอกน้องชายแม่ให้มาที่บ้าน
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาจับ
พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จ
ตำรวจนำตัวนายอานนท์ผู้ต้องหาไปที่สพทหลางนะคะ
พอนายอานนท์ไปถึงโรงพักก็สอบปากคำเพิ่มอีก
เจ้าตัวสภาพอิดโรยเลยบอกว่าสำนึกผิดกับ สิ่งที่เกิด ขึ้นอ้างว่า รู้สึกผิดจริงๆทำใจไม่ได้ จริง ๆนั่นคือการป้องกันตัวไม่ได้ มีเจตนาจะฆ่า พ่อ อยากทำใจไม่ได้ หลังจากเกิดเหตุใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อคืนมา ก็ คิดว่าเป็นปืน มั่งอะครับ
ขอโทษพ่อขอโทษสังคมที่ทำเรื่องรุนแรงและน่ากลัวแบบนี้
ถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
เขาก็อ้างว่าปกติพ่อใช้ให้ไปซื้อยาเส้น
ทุกวันวันละสี่ห้ารอบให้เงินบ้างไม่ให้เงินบ้าง
แต่พูดขู่ไม่เคยทำร้ายครั้งนี้เป็นครั้งแรก ทำใจไม่ได้ หลังจากเกิดเหตุใช่ไหม
คิดว่าเป็นคือบ้าง คืออยากจะขอโทษพออะไรบ้าง ครับอยากจะขอโทษครับ
กับเรื่องนี้เกิดขึ้น กับเรื่องนี้เกิดขึ้นครับ
น้องเวี่ยงไม่โดนหรือว่า น้องตั้งใจจะฆ่าหรือไม่

มันก็คือว่า ก็ว่าก็กู้ก็ว่าหยุดนะทำทำไร

ชิงแย่งมีด ย้อนกลับไปได้ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยครับ
ด้านแม่ของผู้ต้องหาซึ่งก็คือภรรยาของผู้ตาย
ก็บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน
พ่อแม่ลูกสองคนก็คือลูกชายคนโต
คือผู้ที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็ลูกสาวคนเล็ก
ปกติตัวผู้ตายก็ไม่ได้ทำงานอะไร
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปพ่อลูกคู่นี้ ทะเลาะกันบ่อยจริง ว่าที่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพ่อ
พ่อถีบหน้าลูกก่อนก็เลยใช้มีดป้องกันตัว
แม่ก็เหมือนกับเชื่อแบบนั้น ทีนี้พอสอบปากคำเสร็จตำรวจแจ้งข้อหา ครับ
ฆ่าบุพการีโดยเจตนานะคะผู้ต้องหาก็เข้าห้องคุมขังสภ.ถลาง
จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ตเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ